ฟังความรู้สึกของเพื่อนสนิทอีกกลุ่มหนึ่งของคุณแตงโม
นะคะนั่นก็คือคุณพุดเดิ้ลแล้วก็คุณฮิปโปค่ะ
เป็นเรื่องนอกเหนือไปอีกแล้วยิ่ง เจอคำเจอหลายอย่างเช่นบอกว่ามึง
สร้างความปั่นป่วนเนอะสร้างความเข้าใจว่าแบบหรือสรุปว่าโมไม่ตายหรือใครเป็นคนทำหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันเลยเป็นการแบบเราแค่เข้าใจว่านะตอนนี้มันเหมือนมีความแบบสับสนแล้วก็ความปั่นป่วนไป แล้วอะ ใช่ เพราะว่าคือจริงๆถ้าเขาอยากจะช่วยจริงๆอะคือทุกคนอะ
หนูเข้าใจนะว่าทุกคนพร้อมที่จะ support เขานะถ้าข้อความนั้นทุกอย่างมันเป็นเรื่องจริงมันเป็นหลักฐานจริงๆอะหนูเชื่อว่าพี่ๆนักข่าวหรือพี่ทุกๆคนอะ ก็คอย support อยู่แล้ว เราอยู่ข้างเขาแล้วแต่ว่าถ้ามันไม่ จริงอะก็คือพวกเราอะอืม ก็คอยsupport อืมอืม
เปิดเลย ถ้าเขามีหลักฐานจริงๆเปิดเลยไม่ต้องมารอพี่กติกพูดไม่ต้องรอใครพูด
แล้วอะมันก็เอาออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลย
มันไม่ต้องไม่ต้องรอเพราะว่าถ้าเขาจะพูดเขาพูดไปหมดแล้วหรือเปล่า
เราก็ไม่รู้ไงถ้าเขามีความจริงเขาก็ต้องออกมาเลย
ไม่ต้องให้เราตั้งคำถามและคาดคณีไปกันต่างนานา
เออเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคน พอเราไม่ได้รู้ความจริงไม่ได้เห็นภาพ
มันเกิดจินตนาการ จินตนาการมันสามารถไปได้ไกลมากๆ
จนเราไม่รู้ว่าสรุปอันนี้คือเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกกันแล้วหรือเรื่องจินตนาการ
เราได้แต่ตั้งข้อสังเกตกันไปเรื่อยจากภาพที่เราเห็นแค่นั้นเอง
ค่ะ อืม เรากลุ่มเพื่อนจะทำยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะมีการพูดคุยกันยังไงบ้าง จริงๆแล้ว
เราพูดคุยกันนะแต่ว่าคือมัน คนคือเจ้าของคดีสุดท้ายคือ
ใช่คือเราเราเป็นคนนอกเราเป็นแค่เพื่อนนะคะเราเราบอกเขาได้นะแต่
แต่คือถ้าเจ้าของที่เขาไม่ได้ทำเราก็ไปทำอะไรไม่ได้อะค่ะ
เราก็ได้แต่ได้แต่ยืนดูว่าว่าเออแต่ยัง
ต้องยังไงต่อ แต่ต่อไปในมุมของเราคืออยากให้เขาหยุดการกระทำอย่างนี้ไหมพี่?
สวมรอยเป็นโมแค่หยุดสวมรอยเป็นโมแต่ที่เหลือได้หมด
วันนี้พา วันนี้พาน้องแมว พาน้องแมวมาส่ง
ที่เพื่อนจะมีอารมณ์โมโหนิดนึง
เพราะว่าอย่างที่ตั้งแต่ข่าวออกมาวันแรก

มันเงียบไปนานตั้งแต่เธอเสียชีวิตจู่กลับกลายมามีความเคลื่อนไหว

มันรู้อะไรรู้ความลับที่หลายคนอยากจะรู้
นั่นก็คือความจริงซึ่งหลายคนอาจจะมีการไขว้เขวกันไปบ้าง
ในช่วงแรกที่ติดตามจากแฮชแท็ก
ไอ้เพื่อนรักบ้างอะไรบ้างคุณผู้ชมนะ
ตอนนี้ต้องรู้อะไรดีรู้ข้อมูลลับที่ที่อื่นไม่รู้
กลายเป็นว่าหลายคนเลยตั้งเป้าแล้วก็ติดตามจนยอดเพจเนี่ย

แต่ท้ายที่สุดแล้วเราก็ได้เริ่มเห็นความโป๊ะ

บอกว่าถ้าจะทำปั่นกระแสขึ้นมาแบบนี้

เพราะหลายคนเนี่ยพุ่งเป้าไปที่แก๊งเพื่อนสนิท
แก๊งคุณแอนนาฮิปโปคุณพุดเดิ้ลต่าง
บอกว่าพวกคุณรู้รหัสหรือเปล่า
แล้วมาตั้งเฟซบุ๊คอะไรแบบนี้หรือเปล่านั่นเอง

ก็เป็นน้องแมวของคุณแตงโม

เพื่อที่จะเป็นการร่วมส่งคุณแตงโม
อ้อมกอดพระเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
เอาจริงย้อนไปเมื่อสักครู่นี้ที่เชอรี่บอกนะว่า
ของคุณแตงโมตอนนี้เนี่ยมีคนติดตามเพิ่มขึ้น
จริงแล้วตอนนี้มีหลายเพจที่สร้างขึ้นมา
เป็นแอคเคาน์ปลอมนะทั้งเพจเองทั้งไอจีเอง
ตอนนี้ต้องระมัดระวังในการที่จะเข้าไปดู

บางทีเจตนาเราไม่รู้ว่าคนทำคืออะไรนะ
แต่ว่าคนรอบข้างได้รับความเสียหาย
เรื่องยุติธรรมเราก็อยากจะให้กับคุณแตงโมนะ

เหมือนคุณพุดเดิ้ลกับคุณฮิปโปเขาบอกมา
แต่ว่าคุณโมอามีนาก็ได้บอกเอาไว้แล้วนะ
ว่ารู้ตัวคนทำแล้วว่าเป็นใคร